เฮ้ย เฮ้ย

แต่ว่าแต่ข้างหลังนี่อะไรบรรยากาศคุ้นเนอะ

มากับบรรยากาศที่ลางานต้องมาสัมผัสนะคะ

ไม่มีโอกาสได้เจอความหนาวความเย็นขนาดนี้นะคะ
แต่วันนี้มีเรื่องของปรากฏการณ์ธรรมชาติมาฝากกันหน่อยนะคะ
วันนี้เป็นวันเหมายันคนไทยเรียกว่าวันตะวันอ้อมข้าวค่ะ
มีความสำคัญอย่างไรและเป็นปรากฏการณ์อย่างไร
วันนี้นะคะทางซีกโลกเหนือเขาบอกว่าจะเข้าสู่ฤดูหนาว
ซีกโลกใต้จะเข้าสู่ช่วงฤดูร้อนและประเทศไทยอยู่ซีกโลกไหน
อยู่ซีกโลกเหนือค่ะแต่ว่าไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่
เพราะว่าเราเหนือเส้นศูนย์สูตรมานิดเดียวเองนะคะ
แล้ววันนี้ตอนกลางคืนจะยาวมากที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วค่ะ
ช่วงเย็นวันนี้มืดเร็วนะคะห้าโมงกว่ามืดแล้ว
เอาพอพูดถึงเรื่องของความหนาวในช่วงกลางคืนเนี่ยนะคะ
ตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยดูเรื่องความหนาวกันก่อนเลยอย่างแรก
ภาคเหนือและภาคอีสาน หนาวต่อเนื่องค่ะ
ระมัดระวังสุขภาพกันหน่อยนะคะส่วนกรุงเทพและภาคกลางค่ะ
ใช้คำว่าเย็นเย็นเหมือนเดิมนะคะ
กรุงเทพมหานครเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยค่ะ
สัมผัสได้ความเย็นนิดหน่อยเท่านั้นเอง
ตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงช่วงเช้านะคะ
ลักษณะอากาศที่เป็นแบบนี้เพราะว่าเนี่ยค่ะเส้นลมหนาวยังคงพัดผ่านมานะ
แต่ว่าช่วงนี้เขาอ่อนกำลังลงเล็กน้อยนะคะ
นี่เกิดเส้นความชื้นขึ้นมาด้วยช่วงภาคกลางของประเทศไทยค่ะ
ลมหนาวพอเขาพัดมาพัดมาพอถึงทะเลใต้
เขาก็เอาฝนมาด้วยลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะคะ
ถ้าภาคเหนือภาคอีสานหนาวภาคใต้จะฝนทันที
ทีนี้ดูจากภาพถ่ายดาวเทียมแหมเจอเนี่ยค่ะเจ้าสีส้มแดงตรงนี้ค่ะ
เป็นห่อมฝนเกิดขึ้นที่ทางตอนเหนือของเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซีย
ลักษณะแบบนี้จะทำให้เกิดฝนนะคะในทะเลอันดามัน
เกิดขึ้นช่วงประมาณเย็นจนถึงค่ำ
จุดไหนที่จะเกิดบ้างนะคะสถานที่ท่องเที่ยวทั้งนั้นค่ะ
ภูเก็ตกระบี่และพังงาอ้าวเตือนแบบนี้นะคะ
รวมถึงฝั่งอันดามันตั้งแต่ชุมพรลงมาจนถึงนราธิวาส
อาจจะเกิดฝนได้แต่ว่าเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ
พอพูดถึงเรื่องของฝนต้องมากับคลื่นค่ะ
วันนี้วันนี้คลื่นโอเคนะวันนี้คลื่นโอเค
ใครที่จะเอาเน้นอ่าวไทยนะคะใครที่จะออกเรือค่ะ
ไปได้นะคะเพราะว่าคลื่นสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตรเท่านั้นเอง
รวมถึงอันดามันคลื่นไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ด้วยนะคะ
แหมคุณผู้ชมเขาบอกว่าอากาศหนาวหนาวมันหนาวแค่ไหน